อีกหนึ่งเรื่องราวปัญหาผัวเมียครับผมผัวเก่าไปเจอภาพว่าเอ้ย
อดีตเมียเนี่ยพาผู้ชายคนใหม่มาอยู่ที่บ้านด้วยไม่พอใจ
ใช้มีดบุกเข้าไปแทงเลยฮะ เปิดศึกชิงรักแล้วเหตุการณ์นี้มีคนตายด้วยนะครับ
แต่เลิกกันแล้วใช่ไหม อืม เลิกกันแล้ว เลิกกันแล้วคืออยู่กินกันมาเนี่ย
จนมีลูกหลายคนแล้วอะแต่ว่าหลังเนี่ยต่างคนก็ต่างแยกกันอยู่
ปรากฏว่ามาเจอภาพบาดตาบาดใจไงต่อให้เลิกกันแล้ว
แต่เธอเอาผู้ชายคนใหม่มาหยามมาอยู่ในบ้านแบบนี้ได้ยังไงอะเลยบุกไปแทงครับ
เหตุการณ์ตีสี่ครึ่งที่ผ่านมาครับตำรวจสภ.ไชยาที่สุราษฎร์ธานีรับแจ้งว่า
มีคนโดนแทงตายไปตรวจสอบก็คือที่บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอชายานะฮะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวรอบบ้านจะเป็นสวนปาล์มน้ำมัน
คุณกิ๊กอายุ ยี่สิบแปด ปี นี่นะฮะ คนเสื้อสีชมพูนั่นน่ะ
คือเสื้อผ้าก็เปื้อนเลือดครับเธอตกใจนะเพราะว่าอุ้ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่มันช็อกมาก
ในโถงของบ้านเนี่ยพบร่างนายเป้อายุสามสิบสามนอนตายครับ
นี่คือร่างของในเป้มือซ้ายกำมีดหนึ่งเล่มแล้วมีแผลโดนแทงเข้าที่คอหนึ่งแผล
ตามตัวก็มีร่องรอยมีดเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือผู้ตายนะครับในเป้ที่เห็นหน้าจอ
ส่วนคนเจ็บ อายุ สามสิบสอง ปีโดนแทงที่หน้าอกซ้ายหนึ่งแผลที่ซี่โครงซ้ายอีกหนึ่งแผล
อาการสาหัสครับ ทราบชื่อต่อมาคือในโอมนี่นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตรวจสอบไปเจอมีดพกสองเล่มอยู่ในบ้านเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบสวนครับ กิ๊กกับเป้ เขาเคยเป็นผัวเมียกัน
เคยจดทะเบียนสมรสอยู่กินกันมา สิบสาม ปี มีลูกด้วยกัน สาม คนครับ
จากนั้น กิ๊กและเป้ก็แยกกันอยู่เลิกรากันไปประมาณ สามถึงสี่ เดือน
เป้ซึ่งเป็นผัวเก่าเนี่ยนะฮะยังตามรังควานขอคืนดีอยู่บ่อย
แล้ววันที่เกิดเหตุ เป้เนี่ยขับรถกระบะตอนครึ่งมาที่บ้าน
ไขประตูเข้าไปในบ้านตอนนั้นกิ๊กเนี่ยอยู่กับโอม
ซึ่งเป็นแฟนใหม่เป็นผู้ชายคนใหม่แล้วอยู่ในห้องนอน
จังหวะนั้นเป้ครับพอเจอโอมปั๊บโอ้โหเฮ้ยนี่เธอพาผู้ชายคนใหม่
มาอยู่ในบ้านมาอยู่ในห้องนอนแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
เป้พอเจอโอมเป้เลยใช้มีดแทงที่โอมครับแบบไม่ยั้งจนเลือดไหล
กิ๊กเข้ามาห้าม จังหวะนั้นโอมซึ่งเป็นแฟนใหม่นะฮะ
เห็นมีดวางอยู่ก็เลยไปคว้ามีดมาแล้วแทงเป้ไม่ยั้งเช่นเดียวกัน
ปรากฏว่ารอบนี้ที่แทงไปเนี่ยคมมีดปักเข้าที่คอล้มเลยฮะ
กิ๊กเห็นว่าเป้อาการสาหัสรีบเอาผ้าขนหนูมาช่วยกดห้ามเลือด
แล้วกดแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ปรากฏว่าต่อมาเป้เสียชีวิตก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงนะครับ
จากนั้นเธอก็ไปดูเพราะว่าโอมเองซึ่งเป็นแฟนใหม่นี่ก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ญาติของกิ๊กนายสมศักดิ์เป็นเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกันด้วย
เล่าให้ฟัง ไม่ได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันนะคือบ้านเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณสองร้อยเมตร
เป้ เคยอยู่กินกับกิ๊ก ซึ่งกิ๊กเนี่ยเป็นหลานของคุณลุงคนนี้
ที่เป็นญาติแล้วก็อยู่บ้านใกล้ๆกัน ไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันด้วยนะครับ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย กิ๊กเองไปอยู่ที่อื่น เพิ่งจะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านไม่นานเองสอง ยังไม่ได้หย่ากันเหรอคะ แล้ว
วัน แล้วก็มีโอมซึ่งเป็นแฟนใหม่ย้ายเข้ามาอยู่ด้วย ค่ะ
แล้วก็มาเกิดเรื่องแบบนี้ครับ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
พี่ชายของในเป้นิมนต์พระหนึ่งรูปไปทำพิธีเชิญวิญญาณบ้านหลังที่เกิดเรื่อง
ในบ้านก็ข้าวของยังกระจัดกระจายคราบเลือดยังอยู่เลยนะฮะ
ช่วงหนึ่งพี่ชายเรียกวิญญาณของน้องออกจากจุดเกิดเหตุ
เพื่อให้กลับไปที่บ้านด้วยกันครับ มารับน้องแล้ว นะ แม่กับพ่อรออยู่ กลับบ้านน้อง
พี่ชายของในเป้บอกกับทีมข่าว นะครับว่า บ้านหลังนี้ แม่ ขอร้อง
เป็นบ้านของ อดีตเมียของน้อง ก็คือบ้านของกิ๊ก
แต่จริงแล้วเป็นบ้านที่ทั้งสองคนอยู่กันมาตั้งแต่เริ่มคบกัน
น้องชายของผมก็คือเป้ผู้ตายผูกพันกับบ้านหลังนี้มาก
เขาเคยอยู่แบบครอบครัวมาก่อน สิบสาม ปีที่กินอยู่ด้วยกัน
แบบผัวเมียแล้วมีลูกด้วยกันด้วย ก่อนเกิดเหตุอืม
คงจะรู้แหละว่ากิ๊กเนี่ยพาโอมแฟนใหม่เข้ามาในบ้าน
ก็เลยบุกเข้ามาทำร้าย เพราะว่าน้องผมเคยเตือนแล้ว
อย่าพาใครเข้ามาที่บ้านหลังนี้ มันเป็นบ้านที่มีความทรงจำร่วมกัน
ต่อให้ห่างกันแล้วเลิกกันแล้วก็ตามแม้จะยังไม่หย่า
แต่ก็ไม่อยากให้มีความทรงจำอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้
ในขณะที่ในโอมครับ เขาบอกแบบนี้นะฮะ
น้องชายผมเคยเล่าให้ฟัง เป็นพนักงานส่งน้ำดื่มทีนี้เมื่อหนึ่งเดือน
แล้วเคยมาส่งน้ำที่บ้านแล้วก็แอบมาติดต่อกันกับ
อดีตเมียของน้องผม ตั้งแต่ยังไม่ได้เลิกกันด้วยซ้ำ
แล้วปรากฏว่าอดีตเมียของน้องผมเนี่ยกิ๊กเนี่ย
ยังเคยแอบไปเปิดรีสอร์ทเพื่อจะนัดเจอกับโอม
ผู้ชายคนใหม่ เอาลูกไปด้วย แต่ให้ลูกนอนคนละเตียง
ส่วนกิ๊กและโอมนอนอยู่เตียงเดียวกัน
อันนี้คือสิ่งที่พี่ชายของผู้ตายบอกนะครับ
ก่อนหน้านี้สิบสองปีก่อนช่วงอยู่บ้านแม่
ก็คือแม่ของในเป้นะฮะ กิ๊กเนี่ยก็แอบไปมีความสัมพันธ์
กับเพื่อนบ้าน จนน้องชายผมเนี่ยโกรธ
เอามีดไปแทงเพื่อนบ้านบาดเจ็บ แล้วน้องผมติดคุกห้าปี
พ้นโทษออกมาก็กลับมาคบกันอีกครั้งแล้วก็มาเกิดเรื่อง
น่าจะเกิดจากความแค้นด้วยความหึงหวงด้วยเพราะว่า
พอฟังจากตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่ากิ๊กเองก็จะมีเรื่องของชู้สาวมาเรื่อย
ที่ทำให้ฝ่ายชายเองก็คิดมากอันนี้คือข้อมูลในฝั่งของพี่ชายผู้ตายนะครับ
บ้านบ้านแม่ผมเองอ่าในหมู่บ้านในตัวเมืองเลย
เลยไปประมาณสามหลังครับสามหลัง อ่าไปได้กับน้องข้างบ้าน
ทีนี้เราได้คุยกันกับ กิ๊กอีกครั้งนะฮะ
ค่ะ เธอก็เป็นคนกลางนะเพราะว่าเธอก็ตกใจและช็อกมาก
คือผัวเก่าที่เลิกรากันไปก็ต้องมาตายแล้วแฟนใหม่ก็มาบาดเจ็บ
เธอยืนยันว่าไม่ได้แอบคบซ้อนอะอันนี้ก็ต้องฟังเธอด้วยนะครับ
และไม่เคยมีพฤติกรรมตามที่พี่ชายของในเป้ผัวเก่ากล่าวหา
เธอบอกว่าก่อนที่จะเลิกกับเป้เนี่ยจับได้ว่าเป้แอบมีคนใหม่ถึงสองครั้ง
นี่คือข้อมูลจากฝั่งของกิ๊ก ครั้งแรกเธอจำได้แม่นมิถุนายนปี หกห้า
จับได้ว่าแอบคุยกับแม่ค้าที่ตลาด ซึ่งเป้ไปขายของตอนเช้า
ถัดมาอีกครั้งหนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้วจับได้ว่าเป้แอบคุยกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง อื
นายเป้เนี่ย ปรากฏว่า ก็กลับไปคุยกับแม่ค้าคนแรกอีกอ้าวคือยังไงกันเนี่ย
เลยพยายามจะขอหย่าแต่เป้ไม่ยอมหย่าครับนี่นะฮะ
และในเป้ตามมารังควานส่งแชทมาข่มขู่บอกว่าถ้ารู้ว่ามีแฟนใหม่จะทำร้ายทั้งสองคน
หลังจากนั้นนะครับ กิ๊กเนี่ยก็เลยถามกลับไปว่า
อ้าว เมียไม่อยู่แล้วไงถึงทักมาได้เป้ก็บอกว่าเมียตายแล้ว
นี่คือ ข้อความที่เคยมีการแชทกัน ของระหว่างสามีเก่าและผู้ชายคนใหม่นะครับ
ในโอมแฟนใหม่เนี่ยเธอรู้จักผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปีที่แล้ว
หลังจากบอกเลิกกับเป้ตอนนั้นเริ่มคุยกับนายโอมเนี่ย
เป็นเหมือนกับผู้ชายที่เข้ามาให้คำปรึกษาปัญหาหัวใจยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันนะ
เป็นที่ปรึกษามีอะไรก็ระบายให้ฟัง จนช่วงที่เธอกลับมาบวชชีจะเห็นว่า
ล่าสุดเหมือนกับผมเธอยังสั้นเหมือนเพิ่งโกนผมมานะฮะ
คือเธอไปบวชชีมาด้วย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาช่วงเวลานั้น
เธอไปบวชชีครับ กลับมาจากบวชชีที่วัดแห่งหนึ่งในสุราษฎร์
ในโอมเนี่ยก็คือผู้ชายคนใหม่ก็ยังมาคอยส่งของใช้ดูแลจิตใจเธอ
จนเธอบวชครบเดือน ยี่สิบสี่ มีนาที่ผ่านมา อ้าวศึกออกมาแล้วบวชชีเสร็จเรียบร้อย
ก็เลยตัดสินใจตกลงคบหากับนายโอมเริ่มต้นความรักครั้งใหม่
กับผู้ชายคนใหม่คนนี้ครับ
มาตกลงเป็นแฟนกันเมื่อหลังวันที่ยี่สิบสี่มีนาที่หนูศึกออกมา
ยี่สิบสี่มีนาเราสึก
ไปบวชตั้งแต่เมื่อไหร่ครับไปบวชตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภา
บวชหนึ่งเดือนเลย
ถ้าถามว่าเขาก็เห็นเขาก็รู้แต่นั่นแหละคือเขานึกว่าเป็นมือที่สามเข้ามา
แต่เราก็บอกแล้วว่าไม่ได้มีอะไรกับเขาแต่เขายังคิดว่า
เป็นมือที่สามเข้ามาในชีวิตที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้
แต่เขาไม่คิดว่าที่เขาทำมาเขาใช่
เธอก็เลยขอชี้แจงในมุมของเธอเพราะว่าก็ถูกพาดพิง
กล่าวหาว่าเธอเป็นผู้หญิงแบบคบซ้อนคบผู้ชายหลายคนแต่เธอยืนยันว่าไม่จริง
เป้ต่างหากที่เธอจับได้ว่าไปคุยกับผู้หญิงคนอื่น
เอาละครับสุดท้ายแล้วก็ต้องตรวจสอบข้อมูลที่แท้จริงต่อไป
ส่วนร่างของในเป้ครับครอบครัวนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาวัดเวียง
ในเขตอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจวันจันทร์นี้นะครับ
ทางคดีตำรวจอยู่ระหว่างรอให้ในโอมก็คือแฟนใหม่ของกิ๊กเนี่ย
รักษาตัวให้หายดีก่อนแล้วก็จะสอบปากคำอย่างละเอียดก่อน
สรุปสำนวนคดีต่อไปเสียใจด้วยนะครับ